ดูอีกหนึ่งประเด็นใหญ่ที่หลายคนให้ความสนใจกันมาก
เป็นประเด็นระหว่างครูกับนักเรียน

ค่ะ ก็คือน้องปหนึ่งเองนะคะ
วิชาคณิตศาสตร์หรือว่าวิชาเลขอยู่

ปรากฏว่าครูไม่ให้ไป

เพราะว่าถือว่าจะออกจากห้องเรียนก่อนเวลา
ใช้ไม้พลองเนี่ยตีเข้าไปที่ก้นกับหลัง
ปกติตีหนึ่งสองทีเนี่ย
ก็มีปัญหาแล้วนะคะ

คือแผลเนี่ยคุณแม่เห็นแล้วตกใจค่ะ

ของโรงเรียนสังอำวิทยาในจังหวัดปฐุมธานี

ตีที่ก้นแล้วก็หลังจนนี่แหละค่ะ

น้องก็บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นสามวันที่แล้ว

อยากเข้าห้องน้ำมากก็เลยขอครูไปเข้าห้องน้ำ
แต่ครูไม่ให้ไปแล้วก็ยังทำโทษ

ตีเข้ามาทั้งที่ก้นแล้วก็ที่หลังเก้าสิบเก้าทีเนี่ยแหละค่ะ
ไปตี ตี
ไงตีแบบไหน ครูบอกว่าไง จะกระโดดตี ฟังเก่ง ครูบอกว่าไง
ครูครูกระโดดตีจะตีให้ครบ ตี
เท่าไหร่ อ๋อจะตีให้ร้อย ยังไม่
ทีตีด้วยไม้อะไรไม้เรียว ไม้อะไร ไม่ใช่ครับ

ไม้อะไร ของเขาอะค่ะ ไม้ลูกเสือ
หมายลูกเสือ แล้วเขาตีครบร้อยเก้าร้อยร้อยยัง เขาเท่าไหร่แล้ว ยัง เหลือ

ขออนุญาตครูไปปัสสาวะ ไม่ให้ไป อืม ตอนนั้นเรียนวิชาอะไรอยู่

สอบอยู่อ๋อแต่จะขอไปห้องน้ำ

แต่น้องน่าจะเอาออกมาก่อน
โอ้โหทำไมต้องตีกันขนาดนี้นะ เก้าสิบ
ทีแล้วไม้เนี่ยไม่ใช่ไม้เรียวด้วย
เป็นไม้ที่ที่หนากว่านั้นไม้ลูกเสือคือแบบนี้
เสี่ยงที่จะแบบหลังหักได้เหมือนกันนะ
เพราะว่าเด็กกระดูกก็ยังไม่ได้แข็งแรงมากนะ
จะตีให้ครบร้อยทีขาดไปทีนึง

คุณแม่บอกว่าตอนแรกก็นึกว่าลูกถูกตีทีหรือสองที
ตามปกติเวลาที่เขาทำโทษกันเขาก็ตีกันไม่เกินนี้นะคะ

พอเห็นแผลเท่านั้นแหละค่ะตกใจมาก
ไม่คิดจริงว่าครูจะตีเยอะขนาดนี้
แล้วก็ทำให้ลูกเจ็บขนาดนี้

ก็เด็กทำผิดที่ออกจากห้องเรียนก่อนเวลา

พ่อแม่เขาก็เลยตัดสินใจไปแจ้งความเลยนะคะ

ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเป็นหลักฐาน
อยากให้ครูที่ตีออกมาแสดงความรับผิดชอบ